สารภาพออกมายอมรับออกมาว่านู่นเอาไปทิ้งไว้ในถ้ำ
เอาไปทิ้งไว้หน้าถ้ำแล้วก็เดินกลับออกมา
หลังจากพ่อของจีน่านะครับให้ข้อมูลบอกว่า
นายอาผะหรือว่านายเสี่ยวอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ชาวเมียนมาเนี่ยคนที่อ้างบอกว่าเอาน้องไปปล่อยเนี่ยนะครับ
แล้วเป็นเพื่อนกับพ่อเนี่ยสามารถเข้าออกบ้าน
แล้วก็คุยกับน้องจีน่าได้อย่างคุ้นเคยนะครับ
อุ้มเล่นได้ว่างั้นเถอะนะฮะโดยน้องจีน่าเนี่ยไว้วางใจ
ตำรวจนำตัวอาผะมาสอบสวนแต่ตอนแรกเนี่ยให้การปฏิเสธเนี่ยฮะ
นั่งหน้าเครียดอยู่นี่ แต่ตำรวจก็สอบเค้นหลายชั่วโมง
เค้นไปเค้นไปจนเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
สุดท้ายอาผะยอมรับสารภาพบอกว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขาบอกให้อุ้มจีน่า
ห่างจากบ้านเด็กไปประมาณสามกิโลเมตร
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ฆ่านะนะฮะ
พอเช้าครับตำรวจเอ่ยกู้ภัยอาสาสมัครระดมกำลังกว่าร้อยคนครับ
ออกค้นหาน้องจีน่าตามให้การของนายอาผะนั่นน่ะนะฮะ
แล้วก็นำตัวนายอาผะเนี่ยไปชี้จุดที่ทิ้งน้องจีน่าซิ นายอาผะบอกว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกให้เอาน้องเนี่ยขึ้นไปไหว้ที่หน้าถ้ำเพื่อสังเวย
ทำให้ตัวเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านน้องเห็นน้องจีน่าเล่นอยู่กับจูเนียร์พี่ชายนะครับ
ก็เลยอุ้มน้องซ้อนรถจักรยานยนต์มาแล้วก็พาปีนเขาขึ้นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าปากถ้ำนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ เนี่ยเล่นอยู่กับพี่ชายนะครับจนกระทั่งนายอาผะมาค่ะ
มาปั๊บ นะฮะก็เอาน้องไป เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เราจำลองคุณผู้ชมจะได้นึกภาพออกนะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยจากนั้นเนี่ยพอเขาบอกว่าเขาเอาขึ้นไปหน้าถ้ำเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ค้นหาสองถ้ำด้วยกัน นะฮะสองถ้ำด้วยกัน อืม
ถ้ำแรกนั้นเนี่ยเป็นเหวลึก คนไม่สามารถเข้าไปได้หรอก
ส่วนถ้ำถ้ำที่สองนะฮะเป็นถ้ำที่สามารถเดินขึ้นไปได้
ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องแบ่งกำลังออกไปสองชุด
เพื่อค้นหานะครับนี่ฮะไปถึงหน้าถ้ำแล้ว
ไหว้แล้วกราบแล้วแล้วก็ทิ้งจีน่าไว้อย่างนั้น
นี่คือคำบอกเล่าของเขานะฮะ โดยระยะทางจากถ้ำมาถึงบ้านของจีน่าเนี่ย
ประมาณเก้าร้อยห้าสิบเมตรครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ย
ญาติของจีน่าเนี่ยไปเจอน้องอยู่ในกระท่อมบนดอย
คนละทางเลยค่ะคนละทางกับที่ อาผะบอกเอาไว้เนี่ย
เขาอุตส่าห์ไปตามหานะครับโดยจุดที่ไปพบน้องจีน่าเนี่ย
อยู่จากถ้ำเนี่ยห่างไปประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเมตรครับ
นี่นะฮะเราทำให้ดูด้วยว่าระยะทางเนี่ย
มันไปทางทิศทางไหนไกลแค่ไหนนะครับ แล้วมันก็คนละทิศด้วยนะคะ
ซึ่งการที่คำรับสารภาพเนี่ยที่ให้การว่าเอาไปทิ้งไว้ที่ถ้ำกับตอนที่ไปเจอจริงเนี่ย
ไปเจอน้องอยู่บนดอยที่กระท่อมร้างมันค่อนข้างจะสวนทางกัน
ก็เลยทำให้วันนี้ต้องมีการสอบนายอาผะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยตำรวจชุดสืบสวนค่ะภาคห้านำตัวนายอาผะคนนี้ค่ะ
อายุสี่สิบสี่ปีนะคะผู้ก่อเหตุที่ลักพาตัวน้องจีน่า
วันนี้ก็ไปกับภรรยานะคะถูกนำไปสอบสวนที่สพแม่แตง
จังหวัดเชียงใหม่เพื่อขยายผลสอบข้อเท็จจริงค่ะจากการที่เขารับสารภาพว่าอุ้มน้องจีน่า
ทิ้งไว้หน้าปากถ้ำแล้วพาตำรวจไปหาแต่ว่าพอไปเจอเนี่ย
กลับเจอน้องที่กระท่อมบนดอยซึ่งคนละทิศกันนะคะ
การที่สอบสวนสอบปากคำวันนี้เนี่ยไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปนะคะ
แล้วก็สอบปากคำคนเจอด้วยค่ะญาติของน้องจีน่าสามคน
ที่เป็นคนไปเจอน้องในกระท่อมเป็นการเก็บข้อมูลหลักฐานนะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนายอาผะนะคะ
เพราะว่ายังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและสอบสวนเพิ่มเติม
ว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกหรือไม่นะคะขณะที่นายพิชิตแหล่งอ่อน
สามีของนางการซินีจตาลูกเลี้ยงของนายอาผะก็วันนี้ไปที่สภ.แม่แตงด้วยนะคะ
ไปเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
หลังจากนายอาผะพาดพิงซัดทอด
บอกว่านางกาญจินีนี่แหละเป็นคนบอกให้นายอาผะเอาเด็กไป
เธอก็บอกว่าขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง
ตัวเองอยู่คนละที่นายอาผะเป็นบ้าพูดไปเรื่อย
คาดว่าอาจจะมีความแค้นต่อกันเพราะว่าเคยทะเลาะกันมาก่อน
นี่แหละค่ะถึงขั้นที่นายอาผะ

แล้วนายอาผะเคยใช้มีดคว่างภรรยา
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงตัวเองจนมีเรื่องต่อยกันด้วย
นี่ก็เป็นการสอบปากคำเพิ่มเติมในวันนี้ค่ะ

ตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากจะรู้ว่าจีน่าอยู่ที่ไหนเป็นยังไง

รวมถึงปฏิกิริยาจากตำรวจด้วย
ว่าจากนี้เนี่ยแนวทางในการจะหาตัวคนร้ายเนี่ยจะเป็นยังไง
ติดตามการรายงานสดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับ
รายงานสดมาจากโรงพยาบาลนครพิงค์เชิญครับ

ล่าสุดนะตอนนี้นั้นพ่อของน้องจีน่าออกมาขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ
ที่ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับพ่อของแม่น้องจีน่านะครับ
พร้อมกับขอบคุณชาวบ้านที่ช่วยกันออกตามหา
จนสามารถค้นหาน้องได้สำเร็จ
ขณะที่ตัวของน้องจีน่านั้นคุณผู้ชมครับ
ถูกย้ายจากโรงพยาบาลแม่แตงเข้าสู่โรงพยาบาลนครพิง
จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
โดยภายหลังจากที่ตำรวจนั้นสามารถนำตัวของน้องจีน่าลงมา
ที่บริเวณหมู่บ้านได้แล้วนะครับ
และนำตัวขึ้นรถโฟลวิวของเจ้าหน้าที่กู้ภัย

โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอยอุ้มน้อง

ตลอดเวลาลงจากเขาและขึ้นรถพยาบาลขับออกไป
ทีมข่าวติดตามมาที่โรงพยาบาลแม่แตง
พร้อมกับพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์
รองขออภัยครับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๕
ที่มาติดตามดูอาการของน้องด้วย
โดยแม่ของน้องจีน่านั้นเป็นลมล้มพับไปหลายรอบ
เจ้าหน้าที่ต้องคอยช่วยกันประถมพยาบาล
พร้อมกับให้น้ำเกลือเพื่อให้อาการของแม่นั้นดีขึ้น

อยู่ในโรงพยาบาลแม่แตงประมาณสามสิบนาที

หลังจากนั้นพยาบาลของโรงพยาบาลแม่แตง
น้องจีน่าขึ้นรถของโรงพยาบาลอีกครั้ง
เพื่อนำส่งไปที่โรงพยาบาลนครพิงภายในตัวเมืองเชียงใหม่

เพราะโรงพยาบาลที่นี่มีความพร้อมมากกว่า

วันนี้เจ้าหน้าที่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่คุณผู้ชมครับ
เป็นชุดของคนป่วยใส่เครื่องช่วยหายใจ
และให้น้ำเกลืออยู่ตลอดเวลา

เห็นตามร่างกายของน้องจีน่านั้น
มีรอยขีดขวนตามร่างกายเป็นจำนวนมาก
แต่น้องจีน่านั้นยังมีความแข็งแรงตามวัย
เพียงแค่อ่อนเพลียเล็กน้อยเท่านั้น
ซึ่งระหว่างที่ทีมข่าวนั้น
ยังได้ยินเสียงน้องจีน่าร้องไห้ดัง

เดี๋ยวไปฟังเสียงบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันครับ
บอกนะครับว่าขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมกัน

แต่มันก็สามารถเชื่อมโยงกันได้
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าตัวของคนร้าย

ฟังเสียงของผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคห้ากันครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับทุกทุกส่วนนะที่ช่วยกัน
ทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ทุกส่วนราชการ
ส่วนว่าน้องนั้นไปอยู่ตรงจุดนั้นได้อย่างไร

เราจะต้องทำการสืบสวนรวบรวมหลักฐานแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
ตอนนี้เราเราเรายังยังไม่สามารถสรุปแบบนั้นได้
นะครับขอให้เจ้าที่เราได้ทำการ รวบรวมพยานหลักฐานในส่วนที่เกี่ยวข้องให้มันครบถ้วนนะครับ
แล้วเราจะชี้แจงให้สื่อมวลชนทราบต่อไปครับ
เมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับผมได้พูดคุยกับพ่อน้องจีน่าที่อยู่ระหว่างการตรวจหาเชื้อโควิด
ก่อนที่จะเข้าพักเพื่อนอนเฝ้าอาการของน้องที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับโดยพ่อบอกเราว่าน้องจีน่ากับทีมข่าวนั้น
หลังจากที่ตัวเองพบเจอตัวของลูกสาวได้เข้าไปสวมกอดพูดคุยปลอบน้อง
ซึ่งขณะนั้นน้องยังคงมีอาการร้องไห้อย่างหนักและมีความหวาดกลัวอยู่
ทำให้ตัวเองต้องคอยปลอบอยู่ตลอดเวลา คุณพ่อบอกนะครับว่าทีมแพทย์นั้นบอกว่าน้องจีน่าจะต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์ก่อน
เพราะมีอาการไข้และมีอาการขาดน้ำซึ่งต้องอยู่ในอาการดูแลของทีมแพทย์ระยะหนึ่งก่อน
โดยคุณพ่อนั้นฝากขอบคุณคนไทยทั้งประเทศครับคุณผู้ชมครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันช่วยเหลือและค้นหาน้องจนประสบความสำเร็จ
เพราะตัวเองนั้นดีใจอย่างมากที่ได้น้องกลับคืนมาในสภาพที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ในเรื่องของคดีนั้นก็คงจะปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ฟังเสียงพ่อของน้องจีน่ากันครับ อยากขอบคุณสำหรับ ผู้ใหญ่ และก็ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วม
ในการ มาค้นหาครับมาค้นหาน้องจีน่า
แล้วก็ประชาชนทุกคนครับที่ให้กำลังใจครับผม แต่ว่า นอกเหนือจากตัวของพ่อน้องจีน่าที่จะนอนเฝ้าน้องในคืนนี้แล้ว
คุณผู้ชมครับวันนี้แม่ของน้องก็จะนอนเฝ้าที่โรงพยาบาลด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งแม่นั้นจากการพูดคุยกับพ่อบอกนะครับว่าอาการของแม่ดีขึ้นมากแล้ว
ภายหลังจากที่เป็นลมล้มพับไปหลายรอบซึ่งในวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาลูกอีกครั้ง
หลังจากที่น้องจีน่านั้นหายตัวไปหลายวันนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าอาการของน้องจีน่าวันนี้นั้นยังคงมีอาการไข้และมีอาการขาดน้ำอยู่
ซึ่งทีมแพทย์นั้นจะให้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ
จึงจะสามารถนำกลับไปดูแลต่อที่บ้านได้
โดยวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั้นจะมีการแถลงข่าวถึงอาการของน้องจีน่าอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ภูริพัฒน์ฮะเดี๋ยวครับผมคุณภูริพัฒน์ยังอยู่ไหมนะฮะคุณภูริพัฒน์
แต่นักข่าวคุยกันอยู่ในพื้นที่

นักข่าวคุยกันยังไงว่าจีน่าจะไปอยู่ไอ้กระต๊อบล้างนั้นเอง
จากผมจากการที่ผมได้พูดคุยกับทั้งทางตำรวจเอง
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเองที่ขึ้นไปสำรวจก่อนหน้านี้
คุณนัทพงศ์ครับทางเจ้าหน้าที่ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันครับว่า
บริเวณตรงจุดนั้นก่อนหน้านี้มีการขึ้นไปสำรวจมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ไม่เจอน้องทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นมีการพลักที่บริเวณกระท่อมตรงนั้นด้วยนะครับ
แต่ยังไม่เจอน้องแต่หลังจากนั้นมาไม่กี่ชั่วโมงก็ยังเจอน้องอยู่
ทำให้เขาเนี่ยมีความเชื่อนะคะว่าอาจจะมีคนที่อุ้มน้องมาอยู่บริเวณจุดนี้
ซึ่งทำให้ตำรวจนั้นต้องไปคลี่คลายปมเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับว่า
เหนือจากนายอาผะแล้วยังมีตัวของผู้ต้องหาคนอื่นที่ร่วมกันในการอุ้มน้องจีน่าด้วย
นั่นเองครับคุณนัทพงศ์ครับ นี่แหละฮะสำคัญตรงนี้แหละ
ขอบคุณข้อมูลตรงนี้จากคุณภูริพัฒน์มากนะครับขอบคุณมากนะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับสิ่งที่คือตำรวจเนี่ย
เขาอาจจะยังสรุปไม่ได้หรอกแต่คนที่ไปทำงานในพื้นที่เนี่ย
ผมเชื่อเหลือเกินว่าผมเคยเป็นนักข่าวสนามมาเขามีข้อมูลที่สามารถจะ
มองหรือวิเคราะห์ไปได้สำคัญมากนะฮะเมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะรวมถึงน้องเนี่ยอยู่ยังไงสามวันนะคะโดยที่มีอาหารแค่กล้วยผลเดียว ครับ